แม้ว่าจะมีแฮสแท็กในอินสตราแกรมบอกว่า

เจ้าตัวบอกเลยว่ามีคนคุยเป็นนุ่มที่มีฝาแฝดด้วยนะคะ
หน้าเหมือนกันไม่ใช่ว่าเออสลับคู่สลับรักอะไรนะจ๊ะ

ส่วนสถานะตอนนี้ยังไม่ยกคำว่าแฟนให้ค่ะ
เพราะว่าไม่อยากจะไปจำกัดอะไรขนาดนั้น
เพียงแค่อยากให้ว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปมากกว่าค่ะ
โดยครอบครัวของไอซ์เองเนี่ยไฟเขียวอยู่แล้วนะคะ
ส่วนว่าจะมีเรื่องอนาคตอะไรยังไงหรือเปล่า

พอเราเริ่มคุยกันเราก็รู้สึกว่าเขาก็มีบางอย่างที่
เรารู้สึกว่าวิสัยทัศน์หรือบางอย่างที่มันไปด้วยกันได้
ไม่ได้คิดว่าเราต้องเป็นสถานะอะไรหรอก
แต่ว่าเพราะว่าทุกครั้งที่มันจะมีการจบกันไปเนี่ย
มันก็จะมีมันจะมีเรื่องราวตามมา
ก็เลยไม่อยากให้มันแบบว่ามีสถานะอะไรมาก
มันมี การขยับขยายเลื่อนไปถึงขั้น
จะมีการมั่นหมายว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า
มันเป็นการเรียนรู้กันไปรู้จักกันไป
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันพัฒนาไปในทางที่เรารู้สึกว่า
มันโอเคเราก็อาจจะใช้เป็นอีกสถานะหนึ่ง
ไม่ได้คาดหวังอะไรมามากตั้งนานแล้วค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตด้วย
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของแค่คนคนเดียว

ก็ดีแล้วที่ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ
เพราะว่าหลายคนเห็นความรักครั้งนี้ของไอซ์เนี่ย
เริ่มต้นเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ที่แล้วนี่เอง

ยังไม่ได้พ้นโปรเท่าไหร่ปล่อยไปก่อนนะคะ